อดีตนางสาวไทยสุดเท่อย่างหมอเจี๊ยบละละนากันบ้างนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้สวยแค่หน้าตาไม่ได้ดูดีแค่ภายนอก
มาก ด้วยความว่าหมอเจี๊ยบไปให้การช่วยเหลือ
แล้วก็มีไข้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ว่า
แต่ว่าพอคุณแม่บอกว่ากลับบ้านไปแล้วเนี่ยน้องเองก็ยังไข้ไม่ลดเลย
พาลูกชายน้องฮานีฟค่ะอย่างที่บอกไปว่าพาลูกชายเขาค่ะมีอาการไข้สูง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้รับการบริการที่ไม่ค่อยดีนักนะคะในตอนแรกค่ะ
เพราะว่าตัวเองใช้สิทธิ์การรักษาด้วยบัตรทอง
อย่างที่บอกไปว่าคุณหมอครั้งแรกให้กลับบ้านไปก่อนแล้วยังไม่หาย
ตอนแรกคิดว่าเชิดเพราะว่าเป็นคนดังแต่กลับไม่ใช่
กลายเป็นคนอัธยาศัยดีพูดจาดีน่ารักชวนคุยเก่ง
แล้วก็ให้น้องนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการต่อด้วย
ก็เลยเกิดความประทับใจหมอเจี๊ยบนะคะ
มาโพสต์ชื่นชมจนมีคนเข้ามาแชร์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปยังฝากหมอเจี๊ยบ
แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวในวันนั้น
หมอเจี๊ยบบอกว่าเข้าเวรตามปกติค่ะ
ส่วนคนไข้รายนี้ก็เป็นเคสที่มาพบกับหมอเจี๊ยบ

หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของแผนกที่เกี่ยวข้องต่อไปเท่านั้นเองนะคะ
คือคุณแม่เขาประทับใจว่าเออเห็นลูกชายเขาเนี่ยเห็นถึงความห่วงใย
แล้วก็รายละเอียดว่าลูกชายเขายังไม่หายดีก็เลยให้แอดมิตร
คุณแม่รู้สึกว่าหมอเจี๊ยบมีความห่วงใย
ไม่ใช่เป็นแค่ดาราที่แบบเชิดไปเชิดมา

นี่แหละหมอตัวจริงนี่แหละคือนางสาวไทยตัวจริงงามมาจากข้างในนะคะคุณผู้ชมค่ะ